ที่สำคัญค่ะก็ได้กำลังใจดีด้วยนะคะเป็นแฟนบอลชาวญี่ปุ่นที่เดินทางมาจากโอซาก้าค่ะ
เพื่อทำความคุ้นเคยกับสภาพอากาศในเมืองฮิโรชิมาอีกครั้ง
ซึ่งทุกคนก็ยืนยันค่ะว่าปรับตัวเข้ากับความหนาวได้แล้ว
สำหรับเกมนี้นะคะบุรีรัมย์มีผู้เล่นบาดเจ็บและก็ติดโทษแบนรวมกันถึง ห้า คน
ก็ปรับทัพในแผงหลังนะคะ โดยคาดว่าจะให้ณัฐพลมาลาพันธ์ แล้วก็สุรัตน์สุขะลงมาคุมแนวรับ

ก่อนจะลงสนามวันนี้ตอนนี้พร้อมแค่ไหนแล้ว
ทีมเราก็พร้อมอยู่แล้วหลังจากที่มาปรับสภาพที่นี่หลายวันแล้วครับ

ก็ก็ถือว่ามันก็ชินแล้วพี่เพราะมาอยู่นี่ได้สาม
ฝากถึงแฟนบอลบุรีรัมย์ที่จะเชียร์วันนี้หน่อยครับ
ฝากถึงแฟนบอลบุรีรัมย์ครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ที่บุรีรัมย์ครับ
แล้วก็ ทั้งทั้งในประเทศไทยด้วยก็ฝากเชียร์บุรีรัมย์ตอนห้าโมงเย็นด้วยครับ
เราจะพยายามเก็บสามแต้มให้ได้ครับ
ขณะเดียวกันนะคะก็มีแฟนบอลของบุรีรัมยูไนเต็ดที่เป็นชาวญี่ปุ่น
เดินทางมาให้กำลังใจถึงโรงแรมที่พัก
หลังจากดูเกมไทยลีกที่พบกับเมืองทองยูเนเต็ดบนเว็บไซต์
แล้วก็สั่งซื้อเสื้อทีมประสาทสายฟ้าออนไลน์มาแล้ว สี่ ตัวด้วยกัน
พร้อมกับเสียดายนะคะที่สุชาวนุชนุ่มขวัญใจติดโทษแบนไม่ได้มาร่วมทีมด้วยในครั้งนี้ค่ะ Uh, ชื่อโมโตครับโมโต โมโตกิ โมโต
ซึ่งหากว่าชนะก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ